ทีนี้มาลุ้นเรื่องของโชคลาภกันดีกว่าค่ะ

พรุ่งนี้แล้วนะคะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีนะคะ
ทีนี้วันนี้ก็คึกคักสำหรับการขอโชคขอลาบนะคะ

อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ประชาชนนักท่องเที่ยวไปขอพรขอโชคขอลาบ
จากปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ

ก็นักเสี่ยงโชคไปจับจ้องไปที่ท่ารำ

เสร็จพิธีนักเสียงโชคก็มาส่องที่ขันน้ำมนต์ค่ะ

ก็จริงแล้วไม่ได้สนับสนุนเรื่องของการพนันขันต่ออะไร
แต่เรื่องของการซื้อลอตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาลของรัฐบาลเนี่ย
แล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็ลุ้นกันเดือนละสองหนแบบนี้

อย่าซื้อเกินกำลังอะไรแบบนี้นะคะ

ก็ไปแวะต้นมะเดือยักษ์ด้วยค่ะครับ

ภาพจากโทรศัพท์มือถือมันขยายได้ไงคะ อ๋อใช่ฮะ

เห็นเลขอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่คน

ไปที่ สุพรรณบุรีนะครับ
วัดอุทุม วัดอุทุมพระรามนะครับ

ตั้งอยู่ที่พื้นที่ตำบลดอนโพทอง

วันนี้ก็มีประชาชนทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัด

หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าด้วย
พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีด้วย

แล้วก็พากันไปดูอ่างน้ำมนต์นะฮะ

ก็เลยมากราบไหว้ขอโชคลาภ

ไปดูต้นกล้วยต้นนี้ค่ะ

อยู่ที่บ้านเลขที่เก้าหนึ่งหมู่เก้า อำเภอเมืองเป็นกล้วยน้ำวานะคะ ที่สวนเนี่ยมีอยู่หลายต้น
แต่ว่าต้นนี้แปลกสูง สองถึงสาม เมตรแต่มีหัวปลีโผล่ออกมากลางลำต้นหนึ่งหัว
ความยาวประมาณหนึ่งศอกอะไรที่เป็นเลขได้เราบอกหมดนะคะ
ทำไมไม่เจ้าของบ้านเลขที่ไม่เก้าสิบเอ็ดเหรอฮะ
เจ้าของสวนอายุยี่สิบหกค่ะ นายลิขิตตาขัน
ก็บอกว่าเอาต้นกล้วยมาปลูกนานกว่าห้าปีแล้วค่ะ
ก็จะออกปลีเป็นประจำนะคะตอนแรกก็นึกว่าปกติแต่พอไปดูใกล้ใกล้
ปลีมันออกมากลางต้นเลยอะค่ะเขาก็เลยบอกว่ามันแปลกนะ
เพื่อนบ้านชาวบ้านพอรู้ข่าวก็มาดูจุดทูบไหว้ขอโชคขอลาบเอาแป้งมาทาถูหาเลข
หลายคนเขาได้เลขกันนะคะภาคภูมิไม่ใช่ล้อเล่นนะคะคุณภาคภูมิค่ะ

คือตามหลักวิทยาศาสตร์การเกษตรมันก็เกิดขึ้นได้ปลีออกกลางต้นอย่างนี้นะครับ
จันทบุรีนะครับมีชาวบ้านเดินทางไปทำบุญที่วัดบ้านแปลง
ตำบลหนองตาคงอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ
แล้วก็ไปดูเลขเด็ดที่ต้นตะเคียนยักษ์อายุกว่าหนึ่งร้อยปี
ความยาวของต้นตะเคียนที่เขาวัดกันได้ก็คือ ยี่สิบจุดเจ็ดสิบ เมตร

ขนาดเส้นรอบวง สามจุดสามหก เมตร
ก็จะมีผ้าสีขาวคลุมทับด้วยผ้าเจ็ดสีวางพาดไว้บนลำต้น

เพื่อจะส่องหาเลขเด็ดนะครับ

ฝันเห็นหญิงสาวมาบอกให้ช่วยนำขึ้นจากน้ำ

นับกว่าร้อยปีแล้วหนาวมาก

กระทั่งมีโครงการขุดลอกคลองทรายขาว

เข้ามาขุดลอกคูคลองเมื่อยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ก็เลยนำมาไว้ที่วัดบ้านแปลงชาว

มาขอโชคลาภกันเป็นจำนวนมาก

ไปที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธ

ประชาชนเขาก็ไปเลือกซื้อกันแบบคึกคักมาก

เลขเด็ดที่คนให้ความสนใจ ครับ
เลขวันมาคะบูชาค่ะ

เลขวันพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ

อายุท่านเก้าสิบสองพันศานะคะ

และเดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบแปด วัน

วาเลนไทยยังมาอีกเหรอ วาเลนไทยสิบสี่ค่ะ

น่ะสี่ร้อยสามสิบบาทที่เสีย

ก็มี ค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ

ทุกเลขเนี่ยแถวนี้เขาเป็นแหล่งใหญ่มาซื้อกัน

ไม่เห็นจะเคยถูกสักทีเลยนะคะ